คุณผู้ชมคุณคิงเคยมีความคิดที่ว่า

แกเป็นคนชอบประกัดชอบดูแข่งประกัดมาก
ขำๆกับเพื่อนบอกว่าเนี่ยถ้าฆ่าตายอะเอาจัดแข่งประกาศหน้าโลงให้ด้วยนะ แกตายจริงๆค่ะ แกเสียจากโรคนะคะหัวใจล้มเหลว เฉียบพลัน แต่จะเป็นลางไหมล่ะพูดอย่างนั้นน่ะ เอา ครับ
เพื่อนจำได้มันขอไว้
เราก็ต้องจัดให้เพื่อนเอาประกัดมาจัดแข่งกันยี่สิบคู่คุณ
แต่ประเด็นคือจังหวะที่กำลังแข่งกัดปลาอยู่เนี่ย
ลูกสาวของผู้ตาย เขามีอาการแปลกๆค่ะ ครับ
นี่ค่ะผู้หญิงเสื้อสีดำที่นั่งอยู่ตรงเก้าอี้นั่นนะคะ

ผู้ตายชื่อทวีเพ้งล่งวัยหกสิบสองปี
เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันค่ะ
ก็มีการตั้งบำเพ็ญกุศลขึ้นที่บ้านที่อำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง

นะคะคุณกล้วยวัยสามสิบเก้าปีลูกสาวคนกลาง
ตัวสั่นขาสั่นนั่งดูแข่งกัดปลาอยู่
ที่เพื่อนของพ่อเนี่ยมาจัดแข่งให้เนี่ย
ญาติญาติต้องคอยมาจับหัวจับตัวจับอะไรกันนะคะ
อย่างที่บอกเพื่อนบอกขอทำตามสัญญา

อาการบางทีดูไปก็ยิ้มแย้มนะลูกสาวคุณกล้วยเนี่ย
บางทีก็ยิ้มแย้มหัวเราะออกมาซึ่งเขาบอกว่าแตกต่างนี่นี่เห็นไหมมีขาสั่นด้วย
สั่นขาสั่นอยู่ก็ยิ้มอยู่ก็หัวเราะ
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยโดยบุคลิกของคุณกล้วยเองไม่ได้เป็นคนแบบนี้ อืม
ไม่ได้เป็นคนที่อยู่ก็ยิ้มอยู่ก็หัวเราะค่ะ
หลายคนเลยบอกว่าเอ๊ะ พ่อมาหรือเปล่า พ่อมาเข้าร่างดูกัดปลาหรือเปล่า
เป็นอาการอยู่อย่างนี้ประมาณสิบห้านาทีแล้วก็หายค่ะ
ก็เลยคุยกับเธอหน่อยคุณกล้วยเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นคุณรู้ตัวไหม
ไม่รู้สึกตัวเธอรู้ตัวแต่เธอบอกว่า
ตอนที่แข่งกัดปลาเริ่มใจมันวิว
รู้สึกเหมือนสัมผัสถึงพ่อได้
เหมือนพ่อเข้ามาอยู่ในร่างและรับรู้ว่าเพื่อนเนี่ยเอาปลามากัดให้ดู

เธอบอกเธอภูมิใจแล้วเธอก็ขอบคุณเพื่อนพ่อมากเลย

เอาสิ่งที่พ่อชอบมาให้พ่อเธอดู
ซึ่งเขาบอกมาแข่งกันเนี่ยยี่สิบคู่นะคุณ
แล้วมาแบบเต็มสตรีมเลยนะคือมีทั้งปลามีทั้งคนภาค

แล้วมีการจุดทูปบอกกล่าวก่อนด้วย
รู้สึกว่ามันมันใจเรามันวิววิวอะค่ะแบบมีความรู้สึกว่า มันคือเหมือนว่ามันสัมผัสได้ว่าเออ พ่อพ่อ

มาหาเราเอาเอาเอาปลามา
คือรู้สึกเลยว่าเหมือนว่าพ่อจะมาสัมผัสกับเรา

มาทำให้กับพ่อเป็นครั้งสุดท้าย